คุณผู้ชมครับพยาบาลสาวผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะ
ไปที่สอนอบังเขนทางเพจสายใหม่ต้องรอดก็ช่วยเหลือดำเนินการให้
เป็นประเด็นต่อเนื่องที่เล่าไปเมื่อวานว่าพยาบาลสาวท่านเนี้ย
ถูกผู้ชายคนนึงมาหลอกมาหลอกว่าเป็นทหารเรือ
ครับแล้วก็มาชวนคุยพอรู้จักกันไปได้สักเดือนหนึ่ง
ถึงขั้นจดทะเบียนสมรสคือแต่งงานกันเลยนะคะ
ไปหลอกยืมเงินคนนั้นคนนี้ทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียง
และได้รับความเสียหาย เธอบอกว่าเธออยากจะหย่า ครับ
แต่ผู้ชายคนนี้บอกว่ายังไงรู้ไหมถ้าจะหย่าด้วยจ่ายเงินมา

เนี่ยค่ะทางเพจสายใหม่ต้องรอดพาผู้หญิงท่านนี้นะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางเสาเออายุสามสิบปีเธอเป็นพยาบาล

ดำเนินคดีกับนายนรงชัยธนจิรักการสกุลหรือไตตัน
เพราะอ้างตัวว่าเป็นทหารเรือยศนาวาเอก
นี่คือไตตันค่ะนี่นะคะผู้ชายที่ไปหลอกเธอ
เธอบอกว่าก็เธอคุยกันได้เดือนนึงอะ
แต่เธอหลงเชื่อในไตตันหลอกเธอทุกอย่างเลย
หลงเชื่อว่าเป็นทหารจริง
เหมือนกับว่าเอารูปเอาอะไรมาให้ดูอะไรอย่างนี้นะคะ

ทีนี้ค่ะแต่มาอ้างอาชีพของเธอความเป็นพยาบาล
ยืมเงินหลายคนมากรอบตัวเธอยืมเงินแม่เธอด้วย
เธอบอกเธอเสื่อมเสียมากนะคะเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วเธอก็เสียหายมาก

จดทะเบียนสมรสทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตก็บอกเธอแล้วว่า

ทีนี้ค่ะเธอก็บอกว่าเธออยากจะดำเนินคดีกับฝ่ายชายแล้วก็อยากจะหย่าด้วย
เมื่อเช้าฝ่ายชายติดต่อไปว่าเอามาหมื่นนึง
แลกกับการหย่าร้างนี่ค่ะ
แล้วก็ยังยืนยันนะว่ารับราชการจริง

เพราะว่าบางคนไปแอบยืมเงินคนอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ

ความกลัวมีความ กลัวค่ะ กลัวไหมที่บอกกลัวใช่ไหมฮะเห็นบอก ถูกทำร้ายนี่ฮะ

ที่คนมืดอะค่ะ มาวันนี้เรา

เรียกเงินค่ะ หนึ่งหมื่นบาท เรียกเงินก็คือเขาก็รู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าทางคุณผู้หญิงจะหย่า
เขาก็เลยบอกว่าขอเงินหนึ่งหมื่นแล้วพี่จะมาหย่าให้
นี่นะคะคุณเอนามสมมุตินะคะ
ทีนี้ค่ะคุณน้ำพึ่งนามสมมุติ

แล้วก็เล่าให้ฟังว่านายไตตันมาตีสนิทอ้างว่าเป็นทหารแบบโอ้โหองคลักษ์อะไรอย่างนี้เลยนะ
เป็นวิศวกรของกองทัพเรือมีธุรกิจรับเหมาใหญ่สี่โครงการมีลูกน้อง สี่พัน คน
โอ้โห หลอกแบบนี้เลยอะแล้วก็พาคุณเอนามสมมุตินะคะมาแนะนำให้รู้จัก
แล้วพูดจาหวานล้อมเพื่อขอยืมเงินก็เล่าปัญหาชีวิตเนี่ยว่าทะเลาะกับเอ นั่นนู่นนี่
คุณน้ำพึ่งเลยหลงเชื่อให้ยืมไปสามพัน
เพราะว่าเห็นว่าเขาก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
แล้วเขาก็รับปากว่าจะเอาเงินมาคืนแต่สุดท้ายเงียบหายไปเลย
ความสงสาร เวทนาใช้คำว่าเวทนาเลยเพราะว่า น้องไม่มีไม่ได้กินข้าวไม่มีที่หลับนอน
แล้วก็ ขอยืมตังค์พี่ขอยืมเงินพี่ สามพัน บาทบอกว่าเดี๋ยวผู้เสียหายคือน้องเขาจะนำมาคืน
ก็จะคอยไปหลอกคนอื่นว่าทะเลาะกับคุณเอ ไม่เข้าบ้านไม่ได้ไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนี่
มีธุรกิจรับเหมาสี่โครงการใหญ่ลูกน้องสี่พันคนแต่ไปยืมเงินเขาสามพัน ใช่
แล้วหนีไปเลยนะฮะคือทางคุณเอกพบเนี่ย พาผู้เสียหายมาแจ้งความเอาผิดสองข้อหานะครับ
แจ้งความเอาผิดกับนายไตตันนะครับก็คือข้อหาช่อกงกับข้อหากันโชคทรัพย์นะฮะ
กันโชคทรัพย์ก็คือไปเรียกเงินเขาหมื่นหนึ่งแลกกับการจดทะเบียนหย่า ค่ะ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือเนี่ยมาพบตำรวจด้วยนะครับ
เพื่อมาตรวจสอบว่าไอ้รูปโปรไฟล์ที่เอาไปหลอกเขาเป็นรูป ชุดทหารเรือ
มีคนใส่ชุดทหารเรือนี่ฮะ คือตกลงเขาเป็นทหารเรือจริงนะฮะ
เครื่องแบบก็ถูกต้องหมดคาดว่าตัวของนายไตตันเนี่ย
คงจะไปหารูปของทหารเรือที่หน้าคล้ายตัวเองที่สุด
ค่ะแล้วก็เป็นภาพ ก้มหน้าแบบเห็นไม่เต็มหน้าอะไรอย่างนี้เนาะ คล้ายตัวเองที่สุด
ไม่ได้ว่าไปแอบแต่งเครื่องแบบหรือว่าไปตัดต่อหน้าตัวเองใส่นะ
คือไปหาคนที่คล้ายตัวเองที่สุด แล้วก็เอาไปหลอกเหยื่อประมาณอย่างนั้น
วันนี้เราได้คุยกับเจ้าของบ้านหลังหนึ่งนะฮะ สมมุติว่าเธอชื่อคุณดาก็แล้วกันนะ
คุณดาเนี่ยบอกว่านายไตตันก็มาขอเอาชื่อเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านเธอ
รู้จักกันมาห้าเดือนในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งนะเป็นเพื่อนของเพื่อน
แล้วเข้ามาตีสนิทกับเธอแล้วก็สามีคุยไปคุยมาก็ประมาณว่า
ขอย้ายชื่อมาฝากในทะเบียนบ้านหน่อยได้ไหมก็ให้มาฝากอยู่ตั้งแต่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
แต่นายไตตันไม่เคยมาอยู่นะอ้างว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่างประเทศ
ผมต้องใช้อะไรทะบงทะเบียนบ้านอะไรมาขอแอบเอาชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน
แล้วมาเปลี่ยนชื่อในวันนั้นด้วย แล้วนายไตตันเนี่ยเคยพาเอเนี่ยที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
มาที่บ้านคุณดาครั้งหนึ่งเอามาแนะนำให้รู้จักแล้วเหมือนกับแอบอ้างอีกต่อหนึ่งไง
บอกเอว่านี่คือพี่สาว นี่คือบ้านพี่สาวอะไรประมาณอย่างเนี้ย
แล้วเวลาพาเอไปแนะนำใครตอนหลังก็จะไปหลอกเขาว่าโอ้ทะเลาะกับเอเนี่ย
ไล่ออกจากบ้านไม่ให้เข้าบ้านขอยืมเงินหน่อยอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ที่รับไม่ได้ที่สุดก็คือนายไตตันเนี่ยไปยืมเงินเพื่อนของคุณดาด้วยนะฮะ
ที่มาขออยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยเพื่อนของสามีคุณดาเนี่ย
ยืมสองคนคนแรกพันหนึ่งคนที่สองพันห้า
เพื่อนต้องมาตามทวงจากสามีคุณดา
ก็ไตตันไปยืมไว้แล้วไม่คืนเขา
เขาก็แบบอายดิโอ้โหอะไรเนี่ยไปไล่ยืมเงินแล้วไปอ้างชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยนายไตตันก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
ทางนี้เขาก็ติดต่อไม่ได้แต่ตอนนี้ไปแจ้งขอเอาชื่อออกจากทะเบียนบ้านเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่รู้ข่าว อ้าวไตตันก็มาหาเจ้าหน้าที่เขาซะ
ถ้าไม่ได้ทำอะไรก็จะได้มาชี้แจงว่าเฮ้ยผมไม่ได้ทำ ใช่
เข้าใจผิดหรืออะไรยังไงก็มาว่ากันไปนะฮะ